หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมอยู่วงการมาตั้งนานสองนาน
เพิ่งมานึกทำศัลยกรรมนั่นเองนะคะ

ตั้งใจไปแก้ชั้นหนังตาตก

เขาออกมาโพสต์ระบายร่ายยาวเลย
เพราะมีคนไม่เข้าใจการทำศัลยกรรมครั้งนี้ของคุณพ่อเนี่ยเยอะเลย
กลายเป็นเรื่องบูลงบูลลี่คุณหม่ำไปด้วยนะคะ
มีคอมเมนต์กันสนุกปากสนุกใจลูกสาวเขาบอกแบบนี้
ลามไปถึงบูลลี่พ่อเอาจริงเราแอบสงสารพ่อนะ
เป็นเพราะว่าเหตุผลที่พ่อยอมไปทำศัลยกรรมผ่าตัดครั้งใหญ่ในชีวิต
รู้กันอยู่พี่หม่ำเขาไม่เคยทำศัลยกรรม
เป็นเพราะว่าอะไรตัวของพี่หม่ำเองตอนนี้คือทนไม่ไหว
ใช้ชีวิตลำบากแล้วด้วยอายุที่มันเยอะขึ้นคุณผู้ชม
อยากให้เข้าใจหัวอกผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตลกซุปตา
หนังตาตกหน้าเหลี่ยมดั้งแมบ

ว่าพ่อนี่นะไม่ได้ตั้งใจจะไปเสริมหล่อค่ะ
เพราะถ้าคิดจะทำหล่อจริงเนี่ยเขาก็ทำไปตั้งนานแล้วไหม
ตั้งแต่อยู่วงการเป็นตลกดาวรุ่งยุคแรกเลย
แต่ที่ทำเนี่ยเป็นเพราะว่าอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องหนังตาตกคุณผู้ชม
พอหนังตาตกอายุมากขึ้นหนังตามันตกแล้วมันก็จะปิดดวงตาไง
และอีกปัญหาคือเขาบอกว่าขนตาเนี่ยมันทิ่ม

พ่ออดทนมาตลอดสี่ห้าปี
ลูกกับที่บ้านภรรยานี่นะบอกว่าเออไปทำเถอะไปแก้ไขพ่อไม่กล้าทำ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเออพอตัดสินใจทำแม่เออนะคะ
ไม่ได้กะว่าจะลบโลโก้ความเป็นหม่ำแต่อย่างใดเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วตอนนี้คือหลายเขาเพิ่งทำมาแผลมันยังไม่เข้าที่ค่ะ
หลายคนไปคอมเมนต์กันสนุกปากจริงนะ

บอกว่าบางคนหน้าเก่าดีกว่าป่ะ
จะไปทำตาไปทำอย่างอื่นก่อนไหม
แล้วก็ยอมรับเลยว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้
กระทบกระเทือนใจกระทบความรู้สึกมากค่ะ
น้องเอ็มบอกว่าถึงพ่อจะเป็นตลก

ยืนยันเลยว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้อยากจะหล่อ

มันเป็นปัญหาสุขภาพจริงคุณผู้ชม
ทางนี้ค่ะทางด้านคุณเอ็มลูกสาวนี่นะบอกอีกด้วยว่า

ไม่อยากให้แกคิดมากแกก็แก่แล้วเนาะ

บอกว่าตอนนี้พ่อเปลี่ยนชื่อแล้วนะ

เรียกว่าแพตตี้วงคำเหล่า
ไม่ได้ทำนมนะจ๊ะแต่ทำตามาแทน

แต่ว่าจริงก็อย่างที่เชอรี่อธิบายไปเนาะ

ต่อให้แกจะทำเพื่อเสริมหล่ออะไรก็แล้วแต่
ก็ไม่มีสิทธิ์ตาอยู่ที่ตาเขา

เอาเป็นว่าคอมเมนต์อะไรก็เอาเป็นแนวสร้างสรรค์ไป